นอนแล้วหนึ่ง เสียดายแปรงสีฟันเวอร์ โอเคอะ
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมาเห็นไหมเห็นรอยเล็บมัน อะมองกล้องก่อนมองกล้องก่อน ขึ้นตาม
ได้ ในน้ำมันก็ว่ายนะน้ำได้นะ
ลูก ธรรมชาติ น้องน้องหลับแล้วนะ เฮ้ยเขาหลับ อะ นอน กอดได้นะเดี๋ยวจะ

จริงเหรอ เรา
เออเออดีดีดีดีดีดีขา ดีแต่อย่าพิงน้อง มีให้เพื่อนหนู พี่นินนะ
ระวังระวังระวังเออเออเออสู้ไปสู้
ตรงนี้ครับ ตู้เขามีตู้
ม โอ้โห น้ำมนต์

เออขอบคุณนะ โอ้ ตบไม่ได้เสร็จแล้วอะ เออมือตบไว้ เออมือตบไว้ อุ้ยน่า รักเบลกรุบมาก นะโม ครับโพสเลย
บังคับหรือเปล่าครับ อะฟัวฟัว

โยน ดีนะเอามาเผื่อ ช่างภาพ

อะเร็วเร็วเร็ว จังหวะนี้ล่ามครับ น่ารักไหมชิต้า วิ่งหัน
มองเนี่ย โอ้ยกูรำคาญ โอเคโอเคโอเค ชื่อน้ำ
รักอ่าไม่ไม่นี่ เออต้องหลอกล่อ

เห็นไหม อะโอ้ยนี่ภาพสวย อ่า
เอ้ยไม่ต้องมองมาพ่อเลย ลูก ไป แล้ว มานะมาเอาครับ